เรื่องของยาเสพติดก็ต้องยอมรับว่าการทำหน้าที่ของตำรวจก็เสี่ยงอันตราย
ค่ะโดยเฉพาะชุดจับกลุ่มปราบรามยาเสพติดไปล่อซื้อเนี่ย
มันต้องล่อซื้ออืมต้องให้แบบโอ้โหมันส่งของกันจริงจริงแล้วถึงไปบุกจับมันเนี่ย
ค่ะล่าสุดที่สุราธานีครับตำรวจไปล่อซื้อแก๊งค้ายาเสพติด
ปรากฏว่ามันไหวตัวทันขับรถหนีชนตำรวจจนเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
โอ้โหค่ะ ก่อนที่จะไปเนี่ยฮะรถไป ตกอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพลตมตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
พร้อมกับชุดสืบสวนและชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบพยานหลักฐานเป็นรถยนต์ฮอนด้าซิตี้
ของนายสุรเชษหวานเหลืออายุยี่สิบสี่ปีเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ขับพุ่งชนดาบตำรวจปุญยกฤษบัวแก้วอายุสี่สิบหกปี
ที่เป็นตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดของจังหวัดสุราชธานี
จนเสียชีวิตระหว่างไปล่อซื้อจับกลุ่ม
บนถนนในหมู่บ้านทางขึ้นเขาตะบนเต่าท้องที่บ้านปากสวด
หมู่หกตำบลพระแสงอำเภอบ้านตาขุนเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อช่วงสิบนาฬิกาวันนี้นะครับหลังจากที่ก่อเหตุเมื่อคืน
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไป ปรากฏว่า ทางญาติของนายสุรเชษฐ์
หวานเหลือหรือว่าในเชศอายุยี่สิบสี่ปี
คนขับรถพุ่งชนตำรวจจนเสียชีวิตได้นำตัวมามอบตัวให้กับตำรวจนะครับ
มามอบตัวให้กับพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีฮิรันรัฐภูมิกับการสพพระแสง
หลังจากที่ทนแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่ไม่ไหว จากการสอบปากคำเบื้องต้น
นายสุรเชษยอมรับว่าเป็นคนขับรถพุ่งชนตำรวจจริงเพื่อเปิดทางจะหลบหนี
รถเสียหลักตกข้างทางก็ต้องทิ้งรถเอาไว้นะครับ
แล้วก็เดินเท้าต่อไปเพื่อหนีนะครับไปเจอบ้านชาวบ้านในพื้นที่
ก็ไปขอเขาใช้โทรศัพท์ติดต่อหาญาติแล้วญาติก็บอกว่าโอ้โหนี่กำลังถูกตามล่าอย่างหนักเลยนะ

ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ญาติมารับตัวแล้วก็พาเข้ามอบตัวหน่อย
ก็เลยมามอบตัวที่สพบ้านตะขุนนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันนะฮะ
เพราะว่าเขามีคนที่ขับมาคนหนึ่งกับอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่มาส่งยาเสพติด
คือนายวัญชัยชัยนรงค์อายุยี่สิบแปดปี หลบหนีไปเหมือนกันตอนเกิดเหตุนะครับ
ก็หลบไปอยู่ที่วัดพระแสงห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร
อดีตผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้รับการ ขอจากนายวัญชัยให้พามามอบตัว
แล้วก็พามามอบตัวเรียบร้อยแล้วสองคนนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องจากมีการล่อซื้อจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายย่อย
แล้วก็ขยายผลไปจับกลุ่มต่อด้วยการนัดหมายส่งยาเสพติดที่จุดเกิดเหตุ
พอตำรวจมาถึงนายวัญชัยชัยนรงค์ที่นั่งอยู่ในรถเก๋ง
ก็เดินลงมาแล้วหยิบยาบ้าให้กับชุดที่มาล่อซื้อสองพันเมตร
โดยไปซุกซ่อนไว้ใต้คนต้นปามเพื่อจะส่งมอบให้กับคนที่ติดต่อขอซื้อ
ซึ่งเขาคือตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มครับ
แล้ว ผู้ต้องหาก็คือนายชัยนรงค์ที่อยู่ในรถเนี่ย
กับทางนายวัญชัยที่ลงมาส่งยาเนี่ยนายสุรเชษนะขออภัยที่อยู่ในรถนะครับ
ที่เป็นคนขับนะครับกับนายวัญชัยที่ลงมาส่งยา
พอไหวตัวทันก็พยายามที่จะหลบหนีมีการต่อสู้ขัดขืน
นายสุรเชษเนี่ยที่เป็นคนขับรถเห็นท่าไม่ดีขับรถหนีก่อนเลยนะครับ
เมื่อตรงไปข้างหน้าเป็นซอยตันไปเจอกับชุดจับกลุ่มที่เป็นตำรวจอีกสี่นาย
ที่เขาขับรถกระบะมาดักรอไว้อยู่ก็เลยกลับรถย้อนกลับมาทางเดิม
มาเจอชุดล่อซื้อดักอยู่นะฮะนายสุรเชษฐ์ตัดสินใจขับรถชนตำรวจครับ
ก็เลยไปชนดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้วจนล้มลง
แล้วก็ยังขับรถทับซ้ำอีกนะฮะ ทำให้ซี่โครงหักเก้าซี่ตับแตกนะครับ โอ้โห
จนเสียชีวิตจังหวะนั้นตำรวจก็ได้ยิงสกัด
หลบหนีตามยุทธวิธียิงไปหลายนัดโดนท้ายรถกับล้อหลังด้านขวา
นายสุรเชษก็ขับรถหลบหนีไปได้สักสามกิโลเมตรรถเสียหลักตกข้างทาง
ก็เลยทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไป อืมช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ร่วมกันสอบปากคำนายสุรเชษและนายวัญชัย ทั้งคู่รับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้ค่ะก็ได้มีการมอบเงินจากกองทุนสวัสดิการตำรวจ
ให้กับตำรวจที่ถูกทำร้ายถูกเสียชีวิตนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ก็มอบให้กับญาติของดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้ว
หลังจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมอบเงินส่วนที่เหลือก็จะมีเงินชาปนกิจสงเคราะห์ตำรวจ
เงินสมาคมแม่บ้านตำรวจ เงินช่วยพิเศษสามเดือน เงินบำเหน็จตกทอด
เงินบำนานพิเศษเงินกองทุนปปศ เงินรางวัลยาเสพติด
รวมแล้วสองล้านห้าแสนกว่าบาทนะคะแล้วก็มีการปูนบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษ
ห้าขั้นเลื่อนสี่ชั้นยศเป็นยศพันธ์ตำรวจรี
รวมถึงจะรับทายาทเข้ารับราชการด้วยหนึ่งคน ส่วนบรรยากาศที่บ้านของดาบตำรวจปุณกฤษ ครับ
ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพิธีรดน้ำศพค่ะ
ญาติพี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจมาร่วมงานบรรยากาศ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าภรรยาของดาบตำรวจปุณกฤษ
นางออนอนงบัวแก้วร้องไห้จนพูดไม่ออกเลยนะคะ
ส่วนนางโสภาบัวแก้วอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณแม่ของดาบตำรวจปุณกฤษก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าภูมิใจในตัวลูกชาย
เหตุการณ์นี้มันสะท้อนเข้ามาในส่วนลึกของจิตใจแม่อีกครั้ง
เพราะสามีก็เป็นตำรวจอ๋อเลยฮะ
และเสียชีวิตในหน้าที่เหมือนกัน
ค่ะก็จริงไม่อยากให้ลูกเป็นแต่เมื่อลูกเลือกเป็นตำรวจ

ความเสี่ยงอันตรายในการทำหน้าที่ของตำรวจนะ ครับ นะคะ